หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับให้เกียรติมาตลอด
บอกว่าเป็นเจ้าแม่นาคีผู้รอดโควิด
รอดมาตั้งหกครั้งของการกักตัวเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าเธอไปใกล้ชิดกับคนติดโควิดสิบเก้ามา
นี่ครับเจ้าแม่นาคีก็ไม่รอด
แต้วนัทพรเธอประกาศในไอจีส่วนตัวเลย
ติดโควิดสิบเก้าแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้นะฮะเจ้าแม่นาคีเสื่อมมนต์ขลังนะฮะ
คนบันเทิงที่เขาติดตามข่าวบันเทิงเขาแซวแบบนั้น
ไม่สามารถจะต้านเชื้อโควิดสิบเก้าได้ครับ
แต้วออกมาเปิดเผยผ่านไอจีส่วนตัวยืนยันผลการตรวจ
เมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมว่าเธอเป็นผู้ติดเชื้อเรียบร้อยแล้ว
แล้วกำลังรอเตียงนะครับเพื่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไล่เรียงไทม์ไลน์เนี่ยให้คนใกล้ชิดได้ติดตามได้ดูกัน ครับ
ชื่อของแต้วนัทพรดาราสาวที่ก่อนหน้านี้ต้องกักตัวมาแล้วหกครั้งนะครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามโน่น
จนมาถึงสิบสี่กรกฎาคมสองพัน
เธอกักตัวมาแล้วหกครั้งครับครั้งละสิบสี่วันรวมทั้งสิ้นแปดสิบสี่วัน
แล้วก็รอดจากการติดเชื้อมาทุกครั้ง
จนถึงขั้นได้รับฉายาว่าวีรสตรีต้านโควิด
แล้วมีคนเนี่ยทำเหรียญเจ้าแม่นาคีรุ่นหนึ่งรุ่นสองออกมาด้วยนะ
ให้แฟนเนี่ยนะฮะเอาไปเช่าบูชากันนะครับ
เป็นที่ฮือฮากันมาก่อนหน้านี้
ซึ่งการกักตัวเป็นครั้งที่หกนี้นะครับ
มาจากการที่เธอไปใกล้ชิดกับนางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดจามิกร
ที่ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
จากนั้นแต้วก็ไปตรวจโควิดรอบแรกนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนผลเป็นลบ
แล้วก็ตรวจครั้งที่สองวันที่สามกรกฎาคมผลออกมาเป็นลบเช่นกัน
ต่อมาช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม กรกฎาคมไปตรวจโควิด สิบเก้า อีกครั้งที่โรงพยาบาลพญาไท
จนมาทราบผลว่าติดโควิดสิบเก้าวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้แหละฮะ
แต่สุดท้ายก็มีดราม่าขึ้นมาจนได้ครับเมื่อมีประเด็นเรื่องที่แต้วเนี่ย
ได้ตรวจโควิดคือตอนนี้ต้องยอมรับว่า
ใครจะไปตรวจโควิดโรงพยาบาลเนี่ยยาก ยากมาก
ยากมากนะครับแต่คนธรรมดาเนี่ยทำไมไม่ได้สิทธิ์ตรวจอะนะฮะ
โดยมีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า
ขอตรวจโควิดที่โรงพยาบาลเดียวกับคุณแต้วเลย
เนื่องจากคุณแม่รักษาโควิดอยู่ที่นั่น
แต่โรงพยาบาลกลับปฏิเสธการตรวจแปลว่าต้องเป็นคนมีชื่อเสียง
ซึ่งก็มีแฟนของแต้วมาอธิบายเหตุผล
และมีคนที่เจอเหตุการณ์เดียวกันออกมาถล่มสาวแต้วอย่างมากมาย
ล่าสุดครับแฮชแท็กแต้วนัทพรติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
โดยมีคนวิจารณ์เรื่องการตรวจโควิดได้ง่าย
รวมถึงการกักตัวทิพย์แม้จะมีความเสี่ยงต่ำ
แต่เจอคนติดโควิดมาก็ควรกักตัวให้ครบ
ไม่ค่อยมีระเบียบวินัยเซฟตัวเองตระเวนไปทั่ว
แล้วบางคนบอกว่าช่วงกักตัวเธอยังไปห้างสรรพสินค้า
ทานข้าวกับแฟนด้วย
อันนี้เป็นข้อมูลที่เราเอามาจากนะฮะคนที่คอมเมนต์อยู่ในโลกออนไลน์นะ
คือต่างคนต่างพูดนะไม่ได้มีข้อมูลจริงนะฮะ
ครับ อ๋อแต่ก็สวดแหลกเหมือนกันกับคุณแต้ว
เท่ากับว่าเจ้าแม่นาคีก็หมดมนต์ขลังไปเรียบร้อย